กค่ะเมื่อค่ำวานที่ผ่านมาหลายคนตกอกตกใจกับข่าวที่แชร์กันเยอะเลยในโลกโซเชียล
กับเหตุการณ์ไฟไหม้หอภาพยนตร์ที่ศาลายานั่นเองค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะทางรอปภของอาคารแจ้งว่าเห็นเปลวไฟพุ่งมาจากห้องซ่อมฟิล์มค่ะ
ไม่ใช่คลังเก็บฟิล์มนะคะก็เลยรีบแจ้งรถดับเพลิงให้ไปฉีดสกัดเพลิงค่ะ
ช่วยกันสกัดเพลิงกันใช้เวลาประมาณชั่วโมงค่ะก็ดับเพลิงได้นะคะ
เบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายเนี่ยยังไม่สามารถประเมินได้นะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังมีการกันพื้นที่อยู่แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีฟิล์มภาพยนตร์เก่าที่มีคุณค่าอยู่อีกจำนวนกี่เรื่องนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็ยังมีในความโชคร้ายยังมีความโชคดีนะคะ
เขาบอกว่าฟิล์มบางส่วนมีการทำสำเนาเพื่อทำเป็นดิจิทัลเอาไว้แล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวชมหอภาพยนตร์กันอีกยังไปได้ค่ะ

ปกติแล้วเขาเปิดวันอังคารยาวไปจนถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
ก็ไปศึกษาหาข้อมูลความรู้กันได้ที่นี่นะคะ
ในส่วนที่ไฟไหม้เขาก็มีการปรับปรุงกันอยู่ค่ะ